ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้
บอกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว
ภรรยาหลวงภรรยาน้อยมีเยอะมีหลายกรณีจริง

เรื่องนี้คือภรรยาหลวงเขาบอกว่า
สามีเธอเนี่ยนะคะที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะ
แอบแต่งงานใหม่กับผู้หญิงคนอื่น
แต่งงานใหม่ยังไม่พอขู่เธอด้วย
บอกว่าอย่าไปโพสต์อะไรในโลกโซเชียลนะถึงขั้นขู่ฆ่าเธอ
เธอก็เลยต้องมีการสดผ่านทางเฟซบุ๊ก
เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ

ฉันอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะดิฉันอยู่บ้านเลี้ยงแม่อยู่บ้านแต่ว่าสามีดิฉันไปแต่งงานกับผู้หญิง

นะคะ สามีดิฉันโทรมาข่มขู่จะมาฆ่าดิฉันค่ะดิฉัน
ตัดสายทิ้งตลอดเลย ทั้งที่บอกดิฉันโทรหาเขาเขาไม่เคยรับสายดิฉันเลยค่ะ ขอความยุติธรรมให้ดิ
นี่นะคะภรรยาหลวงต้องออกมาพูดผ่านโซเชียลมีเดียแบบนี้
แล้วก็ถือทะเบียนสมรสให้ดูด้วยอะ
แล้วก็พูดไปน้ำตาไหลไป มีปาดน้ำตาเลยนะฮะ
ใช่เนี่ยโชว์ทะเบียนสมรสแบบนี้
แล้วถึงขั้นบอกโอ้โหสามีไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ยังไม่พอ

เธอบอกว่าในชาญค่ะสามีของเธออายุสี่สิบสามค่ะ
ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ไปอยู่อย่างมีความสุข
แต่โทรศัพท์มาข่มขู่ว่าให้เลิกโพสต์เรื่องราวเหล่านี้
ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็เหมือนกับขู่ฆ่าเลยนะคะ
คุณผู้ชมเธอก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
อยากให้มีคนมาช่วยเหลือเพราะเธอเองก็ต้องดูแม่วัยชราด้วยนะคะ
ถ้าดูในคลิปก็จะเห็นมีคุณแม่อยู่ในภาพด้วย
วันนี้เราก็เลยส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่นะคะไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นะคะ
นางอมรรัฐอายุสี่สิบสามปีชื่อเล่นชื่อแพงนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
บอกว่าที่เธอต้องอาศัยโซเชียลมีเดียเนี่ยเพราะเธออยากจะขอความเป็นธรรมหน่อย
สามีไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นโดยที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
มารู้อีกทีคือสามีจัดงานแต่งงานแบบใหญ่โตมากอะค่ะ
ผู้หญิงที่สามีไปแต่งงานด้วยเนี่ยท้อง ท้องด้วยเหรอฮะ
ผู้หญิงคนใหม่ท้องนะคะเธอบอกว่าบอกกันตรงเลยว่า
ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้เลยนะว่าสามีเธอมีผู้หญิงคนนั้นคนนี้
แต่ด้วยความที่ระยะทางมันไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันกับสามี
สามีเนี่ยทำงานอยู่ที่ชนบุรีก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้สามี
มีผู้หญิงคนอื่นเธอก็พอจะระแคะระคายอยู่บ้างแต่นี่มันถึงขั้น
ไปแต่งงานใหม่ นี่มัน ใช่นี่มันถึงขั้นที่ผู้หญิงคนใหม่ท้องอะค่ะ นี่มี ภาพด้วยเนี่ย
พอเราเอาเอารูปลง
สามีเขาก็โทรมาเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยค่ะโทรมาว่า
ให้เราอะทำไมเราถึงไปโพสต์รูปลงแบบนั้น
ทำไปเพื่ออะไรมันไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างเราก็บอกว่า
แล้วพี่ไปแต่งงานใหม่ให้เพจเขาลงทั่วโลก
คุณไม่อายเหรอในเมื่อคุณก็มีทะเบียนสมรสมีเมียอยู่เราก็ว่าอย่างนี้เนอะ
เขาก็บอกว่าเออผมผิดเองแหละผมขอโทษเขาก็เลยว่าอย่างนี้
นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าอยากให้เราลบรูปออกซะ
เพราะว่ามีนายทหารใหญ่
แล้วก็นายตำรวจใหญ่ที่รวยเป็นร้อยล้านพันล้าน
มาจัดงานแต่งให้เขานั่นแหละเราก็บอกว่าไม่รู้แหละ
ในเมื่อพวกคุณสร้างปัญหาคุณก็ไปจัดการเองสิเราก็ว่าอย่างนี้เนอะ
เราบอกว่าเราไม่ผิดเขาบอกว่าเราล่ะไปโพสต์รูป
ทำให้นายทหารใหญ่นายตำรวจใหญ่อะไรนั้นที่มาจัดงานแต่งให้เขา
เสียหายขายหน้าเพราะว่าไม่เคยมีใครไปทำกับเขาแบบนั้น
เขาก็คบกันมาได้หนึ่งปีแล้วแหละคือเรารู้เราก็
เขาก็บอกว่าเขาจะเลิกจะถอยจะทำให้เราสบายใจกับแม่เขา
ให้สบายใจพ่อแม่บอกว่าไม่รับผู้หญิงคนนั้นไม่รับไม่เอา
เขาก็ว่าอย่างนี้เนาะแม่น่ะบอกว่าไม่รับไม่เอานะเขาเอาแต่เราคนเดียว
ทีนี้แฟนก็บอกว่าใจเย็นเย็นนะเดี๋ยวผมจะ
แก้ไขค่อยค่อยแก้ปัญหาของผมเองเดี๋ยวมันจะกระทบกับงานของผม
เขาก็ว่าอย่างนี้เนอะเราก็พยายามเข้าใจแฟน
เราก็ไม่ยุ่งไม่อะไรคือเราให้โอกาสเขาเก็ต
คือให้โอกาสเขาแก้ตัวแก้แก้ปัญหาของเขาอะ แต่จน
จะเป็นปีแล้วเขาก็ไม่แก้ไม่อะไรจนเขาได้ไปแต่งงานกันนะคะ
เดือนมิถุนาเขาขึ้นมาเราก็บอกว่าเราจะลงไปด้วยนะ
เขาบอกว่าไม่ต้องลงไปหรอกอยู่ดูแลแม่เถอะแล้ว
เขาก็ไปบอกกับแม่ว่าเหมือนเขากลัวเราลงไป
เขาก็ไปบอกกับแม่เขาว่าไม่ต้องลงไปเพราะว่าถ้าเราลงไป
ผู้หญิงคนนั้นจะเอาเราไปนั่งยางบอกผู้หญิงคนนั้นบอกว่าถ้าเราลงไปเมื่อไหร่อะ
เอามานั่งยางเมื่อนั้นอยากจะให้เขา
คืออยากจะให้ความยุติธรรมกับเราบ้างนะคะที่เราโดนกระทำร้ายมาตลอด
ที่เราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรพวกเขาทั้งสองคนเลย
เราถูกกระทำมาตลอดนะคะเราเราเจ็บปวดมาก
นี่ฮะ นี่เป็นกรณีของเมียหลวงเคสใหม่ นะแม่ ค่ะ อืม
พล็อตเรื่องมันก็เหมือนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายกรณี
ใช่จริงนะคะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาจริงนะ
ว่าสังคมเรามีเรื่องแบบนี้เยอะนะ
สามีไปแต่งงานใหม่ ทั้งทั้งที่ยังมีทะเบียนสมรส
คุณแพงเธอบอกว่าอันนี้ที่มุมที่เธอเล่านะ
เธอก็พยายามเต็มที่แล้วให้เวลาสามีเพราะสามีบอก

แต่ว่าโอ้โหรูปภาพงานแต่งงานของสามีเธอกับผู้หญิงคนใหม่
จัดงานแบบหรูหราอลังการแล้วก็เนี่ย อย่างนี้ค่ะ
บอกเห็นมันก็ทำใจยากที่จะเห็นภาพลักษณะแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่งานแต่งงานของคุณแพงกับสามีนะฮะ

คุณแพงเนี่ยเธออยู่ชายภูมิ

ตกลงเนี่ยเรื่องราวความรักของทั้งคู่เป็นยังไง

คุณแพงเนี่ยเธอบอกว่าสามีเธอชื่อชาญนะ
เธอกับสามีแต่งงานกันเมื่อสิบแปดมกราคมสองพัน
ที่บ้านที่จังหวัดชายภูมินะ

มีญาติแนะนำให้รู้จักกัน
นี่คืองานแต่งงานของคุณแพงกับสามี

ญาติแนะนำให้รู้จักกันก็แต่งงานกัน
หลังจากนั้นไปจดทะเบียนสมรสนะ
เมื่อเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนี่แหละ

อันนี้เป็นภาพเจ้าสาวคนใหม่แล้วนะฮะ
ที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยคือภาพของเจ้าสาวคนใหม่ของสามี

อันนั้นคือคุณแพงกับสามีที่แต่งงานกัน สิบแปด มกราคม สองห้าหก

คุณแพงบอกว่าช่วงแรกสามีนี่โอ้โหนิสัยดีมาก
ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมาตลอด
ไประยะหนึ่งสามีเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าระยะห่าง
เนื่องจากที่บ้านเนี่ยอยู่ที่ชายภูมิค่ะแต่สามี
เนี้ยเห็นไหมไปจดเอาไว้เมื่อมิถุนายน๒๕๖๒
เธอบอกว่าเธอไปจับโป๊ะได้ ว่าสามีเนี่ยมีผู้หญิงคนอื่น
มกราคมที่ผ่านมานี่เองฮะ มกราคมสองห้าหก
ตอนที่กำลังนั่งกินไอศครีมกับผู้ชายคนนึง
โอ้โหท่านผู้ชมเขียนมาสอน ค่ะแล้วผู้ชาย
คนนั้นหน้าตาเหมือนสามีเราเลย เธอบอกเธอจำเสื้อได้ก่อน
ค่ะ เห็นเสื้อก่อนนี่ฮะ เห็นเสื้อก่อนว่าเอ๊ แค่เสื้อก็จำได้
แล้วอะ เสื้อมันตัวเดียวกับสามีเราเลยนี่นะ แต่แหมเสื้อ อืม
ใช่ไหม โอ้โห เสื้อมันก็คนก็เหมือน มันก็อาจจะไม่ใช่ใช่ไหม
กันได้เยอะแยะเธอบอกแต่มันตะหิดตะหิดในใจเอางี้
โทรหาสามี โทรหาพี่ชาญ พี่ชาญแกก็บ่ายเบียงอ๋อไม่ ค่ะ
ใช่ มันก็เหมือนกันหมดเหมือนที่ผมบอก
เขียนมาสอนนี่แหละ สุดท้ายเธอก็สืบไปสืบมาจนจนรู้
จนได้ฮะจุดเริ่มต้นก็คือจากรูปของผู้หญิงคนหนึ่งใน
เสื้อเหมือนสามีเธอแต่ทีแรกสามีไม่ยอมรับแต่เธอสืบ
รู้จนได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะเธอสืบ
รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยสมมุติว่าชื่อเมย์ก็แล้วกันนะ
อายุยี่สิบแปดปีนะครับเป็นหญิงสาวที่สามีแอบคบหา
ถึงขั้นไปแต่งงานด้วยมีพิธีมงคลสมรส เธอเคยแชทข้อ
เธอก็เอาหลักฐานให้ดูเนี่ยฮะเนื้อหาใจความก็ประมาณว่า
บอกว่าเธอคือภรรยานะเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของ
ชาญค่ะนะฮะ เมเนี่ยคุณแพงบอกว่าทำงานที่เดียวกับสามี
เธอนะก็จับได้หลายครั้งนั่นแหละพูดคุยทางแชทไป
ก็หลายหนแต่ฝ่ายหญิงก็ประมาณว่า ไม่ยอมรับ อ่า อืม
แล้วก็พูดปัดมาประมาณว่า ก็ฝ่ายชาย มายุ่งกับเธอ
ก่อนเองนี่นะจนกระทั่งสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับโอ้โหจากที่คบคบกันเนี่ยถึงขั้นแต่งงานกัน ค่ะ
เข้าพิธีแต่งงานกันเลยนะครับวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
คาดว่าเป็นวันเข้าพิธีแต่งงานกันนะฮะ
วันมงคลสมรสเนี่ยนะฮะ คุณแพงเมียหลวงเนี่ยบอกว่ามี
เฟซบุ๊กของฝ่ายหญิงนะครับแล้วก็ไปเห็นว่ามีเพื่อนฝ่าย
หญิงเนี่ยเขาแท็กภาพงานแต่งคู่กับสามีเธอฮะก็เลย
รู้ว่าเขาแต่งงานกันก็พยายามโทรติดต่อสามีเนี่ยแต่
สามีไม่รับสาย เขาแท็กแท็กกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อนใน
เห็นเห็นเอ้าแต่งงานจริงโทรหาสามีสามีไม่รับสาย
เพื่อให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าสามีไปมีเมียน้อยนะฮะเธอบอกนะครับ
มีนาคมนะสามีเนี่ยโทรมาหาตอนเช้าเลย
บอกไอ้รูปแต่งงานของเราที่โพสต์ไปเนี่ย ลบซะ นะฮะ ค่ะ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายแม่สามีก็โทรมาหาบอกว่าให้ลบรูปแต่งงาน
นี่นะครับรูปแต่งงานของเธอ เพราะว่า ลูกชายก็คือชาญเนี่ย
บอกว่ามีนายทหารมีนายตำรวจใหญ่มีทนายความไปหาลูกชายเต็มบริษัท
เพราะว่าไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงถ้าไม่ลบเนี่ยเดี๋ยวจะถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ
นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะเธอบอกนะครับ ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับ ป้านะฮะที่เป็นญาติของคุณแพงนะครับที่เป็นภรรยาหลวง
ซึ่งบอกว่าป้านี่แหละเป็นคนติดต่อให้ทั้งคู่เนี่ย
คือแพงกับชาญเนี่ยเขาผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วก็ได้แต่งงานกันนะ
ป้าสมบูรณ์นะฮะป้าสมบูรณ์เนี่ยบอกว่าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชาญเนี่ยจะทำแบบนี้
ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไงนะทำให้แพงเนี่ยเขาเจ็บช้ำน้ำใจ
ต้องร่องร้องไห้อยู่คนเดียวนะเพราะว่าทนเห็นภาพแต่งงานของชาญกับหญิงอื่นไม่ได้
แถมพอถามไปเนี่ยถามไปถามมายังถูกคมคู่อีก
เมื่อกี้คุณแพงบอกถูกข่มขู่ถึงขั้นจะนั่งยางใช่ไหม
มาแต่งงานอะไรเนี่ยแม่ก็เป็นคนเป็นผู้เท่าผู้แก่ให้
เป็นนับเงินอะไร เอามาพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สังสรรค์กัน

ก็ว่ามันคนดีแล้วเนอะจึงให้เอาอะมันก็เฉยเงียบ
มันก็นับถือดีนะตอนมันอยู่เนี่ยตอนที่ลงไปกับเขาเนี่ยก็ดี
เห็นที่ไหนก็ยกมือไหว้อะไรมันก็นิสัยดีก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
เราคิดว่าเออไปสักหน่อยมันก็กลับหรอก
นิสัยผู้ชายเจ้าชู้มันก็ไปเรื่อยของมันพูดกับหลานตัวเองอะ
เอาไปเอามาพอมาเห็นแบบนี้ไหว
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่คุณแพงคนเดียวที่เสียใจนะ

ญาติผีน้องคนในครอบครัวเขาก็เสียใจกันหมดอะ
โดยเฉพาะคุณแม่นะคะคุณแม่อายุแปดสิบแล้วด้วย
คุณแม่ก็คือยายนวลลีค่ะอายุแปดสิบนะคะแล้วก็เป็นโรคประจำตัว
ติดเตียงไปไหนมาไหนก็ไม่ได้มีแค่คุณแพงคนเดียวที่คอยดูแลนะคะ
ยายนวลคือน้ำตาไหลอะน้ำตาตกอะบอกสงสารลูกสงสารลูกสาว
ต้องมานั่งร้องไห้ผ่านทางโซเชียลมีเดียแม่บอกแม่เองเห็นลูกสาวแบบนี้
ก็โอ้โหน้ำตาตกในไปด้วยสงสารลูกมากที่ต้องมาเจอกับชะตากรรมแบบนี้
ส่วนลูกเขยคนนี้นะ แม่คุณแพงบอกว่า ถ้ากลับมาเนี่ยนะไม่เอาละ ครับ
ไม่เอาแล้วไม่ต้องกลับมาดีกว่าเพราะว่าทำให้ลูกสาวแม่เสียใจหนักมาก
เขาเสียใจ เขาทำ เขาทำหักหน้าหักตาแม่ เขาไม่คิดเลย
ว่าจะทำแบบนี้เนาะ จ้า แม่ก็ ป่วยไม่แข็งแรง แม่ก็นอนป่วยอยู่
ก็ไม่มีอะไรจะพูดจะจาไป ก็นอนฟัง
ลูกฟังเต้าเขาจะพูดอะไรกัน ไปอย่างนั้นแหละ
เสียใจ เสียใจอยู่
ถามยายที่ยายจะเอาไหมล่ะเอาคืนไหมล่ะ ไม่ จะเอาคืนอีกไหม
ไม่เอา ใช่ไหม ไม่เอา ไม่เอา เสียใจ
นี่คุณยายที่นั่งอยู่ข้างหลังตอนที่คุณแพงเขาไลฟ์เฟซบุ๊คใช่ไหม
คุณผู้ชมลองดูนะคะมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่ง

อ๋อนี่ก็รู้เรื่องของลูกสาวมาตลอดนั่นแหละ
แล้วคุณแม่คือน้ำตาตกอะสงสารลูกสาวอะแปดสิบแล้วนะคะคุณแม่
คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของในชาญด้วยนะคะ ครับ
ไปที่บ้านของฝ่ายชายอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบึงสำโรง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาไม่เจอค่ะ
ที่บ้านบอกว่าโอ๊ยในชาญไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว
แต่ก็เจอพ่อแม่นะคะพ่อแม่ของนายชาญ
คือคุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคพากินสันคุณแม่ก็มีโรคประจำตัว
หัวใจเต้นเร็วอ่อนเพลียง่าย
แต่คุณแม่ของในชาญก็ยอมเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
คุณแม่บอกว่าแม่ตกใจแทบช็อก
ตอนที่เห็นลูกสะพ้ายสดผ่านเฟซบุ๊กร้องห่มร้องไห้
ที่บอกว่าโอ้โหถึงขั้นขู่ทำร้ายร่างกายกัน
แม่โทรไปถามลูกชายด้วยนะ
แม่บอกแม่ถึงขั้นต้องโอ้โห ไม่ได้แล้วโทรไปถามลูกชายดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายตอบแม่ว่าขอรับผิดเองคนเดียว

เคยบอกเลิกกับแพงไปแล้ว

ส่วนที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่เนี่ย
ก็คือเป็นผู้หญิงที่ทำงานด้วยกัน

ก็เลยต้องแต่งตามประเพณี
เอ้ยไม่รู้เลยแม่ไม่รู้จริง
พอเห็นอมรรัฐร้องไห้ร้องห่ม

เอาเฟสมาให้แม่ดู
ตายแล้วอะ อืม แล้วทีนี้แล้วลูกชายเขาว่ายังไงบ้าง เขาก็ว่าเขาผิดเขายอมรับ
ผิดเขาขอโทษแพงแล้วมัน แม่ก็ไปขอโทษแพงแล้วอยากให้แม่ไหว้แม่ก็จะไหว้ลูกเอ้ย นี่แหละฮะเราก็พยายามจะติดต่อทั้งสองคนนะฮะ

เผื่ออยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม

คุณเมย์นะเจ้าสาวคนใหม่ของคุณชาญนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่เจอนะฮะ
เพราะอยู่ชนบุรีกัน เจอแต่คุณแม่ของคุณชาญนะครับ ค่ะไม่เจอคุณชาญด้วย
คือฝั่งของหญิงสาวที่สวมชุดเจ้าสาวเนี่ยฮะเจ้าสาวคนใหม่ของคุณชาญ
สามีของคุณแพงเนี่ย เขาคบหากับคุณชาญมาสักประมาณหนึ่งปีนะครับ
ก็โพสต์ตามปกตินะครับเคยภาพไปกราบพ่อแม่ที่บ้าน
ภาพอาการป่วยของเขาเมื่อปลายปีอะไรพวกนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดชนบุรีก็พยายามจะติดต่อหาเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เผื่อจะมีอะไรชี้แจงกันนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่ฟังที่แม่ของคุณชาญบอก
คือไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ยคือผมเป็นผู้ชายผมก็ไม่เข้าข้างผู้ชายด้วยกันเองนะ
คือจะไปโทษฝั่งคนที่เขามาใหม่
จะเรียกว่าเมียหลวงภรรยาใหม่เจ้าสาวคนใหม่จากกรณีไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ผมว่าจะไปโทษเต็มร้อยเสียทีเดียวก็คงไม่ได้
เริ่มต้นไม่ไป เริ่มเรื่องราวเนี่ยมันก็คงไม่เลยเถิดขนาดนี้ ค่ะส่วนเรื่องราวของความรักสมมุติว่าคุณเลิกรักกันแล้ว ไม่รักกันแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วคุณก็ต้องคุยกัน คุณก็ต้องคุยกันกับภรรยาของคุณแล้วคุณก็ ต้องจดทะเบียนหย่าให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ปัญหาเรื่องนี้คือภรรยาของคุณเนี่ยยังถือทะเบียนสมรสอยู่นะคะ ครับ อะถูกต้อง ใช่

ข่าวบันเทิงของเราเปิดคลิปให้ดูเลย คุณธัญญาบอกว่าเห็นข่าวแล้วล่ะ เห็น ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็สงสารผู้หญิงคนนี้มากนะ ยินดีมากที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะคะ คุณธัญญาบอกเลยว่าคุณแพง inbox ไปได้เลยนะ inbox ไปหาคุณธัญญาได้เลย คุณธัญญามีเพจเมียยืนหนึ่งนะคะ คุณธัญญาบอกเลยว่าเนี่ย มอืม ครับ อา ครับันทำให้เห็นปัญหาสังคม มีคนติดต่อขอความช่วยเหลือเรื่องภรรยาหลวงภรรยาน้อยเนี่ยเยอะมากวันหนึ่งไป อืม
สิบสิบรายนะโอ้โหวันหนึ่งเป็นสิบสิบรายจริงจริงอันนี้คือที่ติดต่อมานะที่ติดต่อไปแล้วที่ไม่ติดต่ออีกอ่ะไม่อยากจะคิดจริงคุณธัญญาเลยบอกว่าเอาอย่างงี้นะบอกทุกคนก่อนเบื้องต้นว่าหนึ่งเลยคือต้องมีสติก่อนครับมีสติใจเย็นใช้สติแก้ปัญหาสุดท้ายเนี่ยอย่าไปลงเอยด้วยการทำร้ายร่างกายหรือว่าถึงขั้นขู่ฆ่ากันนะแต่กรณี
คุณแพงเนี่ยคุณธัญญาบอกว่าเห็นคลิปแล้วคุณธัญญาพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ
เคสนี้ใช่ไหมคะก็น่าสงสารเนอะถ้าเกิดว่าเป็น เป็นตามตามที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนขู่โดนอะไรซึ่ง ก็อาจจะหาทางออกไม่ได้อะเนาะสามีคงโมโหอะอาจจะไปประจานเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะนิสัยแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องลองคุยกันนะคะว่าจะช่วยในลักษณะไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคืออย่างเรา บางทีเรื่องครอบครัวเราจะไปยุ่งอะไรมากก็ไม่ได้เราอาจจะช่วยในเรื่องของการให้กำลังใจ
เยียวยาในเรื่องของสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะเพราะว่าเราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกอะการที่มีสามีแล้วสามีไปมีคนอื่นแล้วไปแต่งงานด้วยอะมันคงจะ ทรมานอะทำร้ายจิตใจมากๆเพราะฉะนั้นอยากให้ให้คุณพี่ท่านเนี้ยเข้มแข็งเข้มแข็งเพราะเห็นมีคุณแม่ด้วยคุณแม่ที่ต้องดูแลเราเข้มแข็งเพื่อคุณแม่ คือปัจจุบันเรื่องกฎหมายนี่มัน
ร้องกันมาเยอะแยะไปหมดอ่าอย่างข่าวดังๆล่าสุดก็คุณจอยใช่ไหม ภรรยาหลวงของหมู่เปาเนี่ยนะฮะที่มีทนายพัฒน์ ทีมทนายเมียหลวงที่ไปจัดการเรื่องคดีตรงนี้ให้เนี่ยนะครับ เราถามไปยังคุณแพงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะคุณแพงบอกว่าประสานคุยกับทนายพัฒน์แล้วนะเนี่ยฮะทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงนะครับประสานคุยกันแล้วทนายใช่พัฒน์บอกว่าจากการคุยกับคุณแพงนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นของคุณแพงกับสามีสามารถดำเนินคดีทางกฎหมายในเบื้องต้นได้

จะคุยกับคุณแพงอีกครั้งนะฮะแล้วก็จะยื่นฟ้องน่าจะยื่นฟ้องเร็วที่สุดได้คือวันศุกร์นี้ ช้าที่สุดไม่น่าจะเกินวันจันทร์หน้านี่นะฮะทนายพัฒน์บอกมานะฮะ อืม ค่ะนี่นะคะก็เป็นปัญหาสังคมอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ